มาดูคดีใหญ่กันก่อนคุณผู้ชมครับ แอม แอมผู้ต้องหาคดีวางยาฆ่าต่อเนื่องเมื่อคืนนอนเรือนจำนะครับนอน ค่ะ

ท่านไม่อนุญาตคือเดาได้ครับคดีนี้ท่านไม่
อนุญาตให้ประกันตัวอยู่แล้วล่ะตามคำร้องของพนักงานสอบสวนนะครับที่คัดค้านการประกันตัว คือเพราะว่าเหตุผลเนี่ย มีอดีตสามีเป็นตำรวจใช่ไหมแล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

เมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวนางสาวสารารัฐหรือว่าแอมนะครับ
กองปราบปรามไปฝากขังที่ศาลอาญาเนื่องจากสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
ซึ่งระหว่างคุมตัวลงมานะครับนางสาวแอมสีหน้าเครียดนะครับอ่อนล้าอิดโรยนี่คือท่าทางท่าทีที่ผู้สื่อข่าวสังเกตเธอ เมื่อคืนวานนี้ย้อนไปนางสาวแอมนะครับคุณผู้ชมครับเป็นคืนต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมษายน
คุมตัวอยู่ที่กองปราบทั้งคืนใช่ไหม มีรายงานว่ากลางดึกเนี่ยเธอความดันสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยยี่สิบ สูงมากนะ

จนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเรียกกู้ภัยนะครับมาประถมพยาบาล
แล้วส่งโรงพยาบาลตำรวจกลางดึกเลย
พอช่วงเช้าก็รีบนำตัวไปฝากขัง
ระหว่างลงรถนะครับนะครับลงจากตึกมาจะขึ้นรถ ลงจากตึกมาจะขึ้นรถ
นักข่าวพยายามถามตอนนี้เจอแอมที่ไหนพยายามพุ่งเข้าไปพุ่งเข้า
นี้ถามเธอครับ ชี้แจงอะไรไหม พยักหน้าก็ได้นะแอมนะ มีความ แอม
แชร์ถึงต้องเสียชีวิตพร้อมกันหมดเลย แอมพูดสักนิดหนึ่งก็ได้ฮะทำไม่ทำ แอมพูดได้ไหม แอมทำไมฆ่าหลายคนจัง

ไม่พูดนะครับเหมือนวันแรกเลย
ตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับรีบนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญา
เพื่อขอฝากขังเป็นเวลาสิบสองวัน
แล้วก็ท้ายคำร้องขอคัดค้างการประกันตัว
เนื่องจากอย่างที่บอกไปผู้ต้องหามีอดีตสามีเป็นตำรวจ
เกรงว่าเดี๋ยวจะไปข่มขู่พยานและไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วหลังเกิดเหตุคุณผู้ชมผู้ต้องหาเนี่ยไปรื้อค้นบ้านพักของพยานด้วยนะ
เพื่อค้นหาพยานหลักฐานสำคัญจะเอาไปทำลายประกอบกับมีบุคคลอื่น
บุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องแล้วก็ใกล้ชิดกับผู้ต้องหา
เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันอีกหลายลายคุณผู้ชม
มันไปกันใหญ่แล้วคุณผู้ชม มันไปกันใหญ่จริง
หากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวเดี๋ยวจะหนีไงนะครับ

สารพิจารณาคำร้องก็อนุญาตให้ฝากขัง
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็ไม่มีญาตินะครับ
นายความก็ไม่ได้ไปยื่นคำร้องแล้วก็หลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวนะ
ก็เลยถูกส่งเข้าทันทะสถานหญิงกลางไปทันทีเมื่อคืนนี้
แล้วมาดูท่าทีที่ทนายไม่ไปเพราะอะไร
ทีแรกเนี่ยก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสดเอาไว้แล้วล่ะ
สี่แสนบาทเพื่อยื่นขอประกันตัวคุณผู้ชม

เป็นทนายทำไมไม่ยื่นอะไม่ยื่นประกันตัวทำไม
เขาอยากจะให้ลูกความออกมากันจะตาย

พยาหลักฐานใช่ไหมหาให้เต็มที่
จะได้ไม่มาเป็นข้อที่อ้างว่า
ลูกความไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐาน
เดี๋ยวจะได้สู้กันในชั้นศาลแบบจ่ะ
นี่ครับทนายของแอมนะครับ

ตอนนี้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เธอนะครับ

ก็เป็นเรื่องการทำหน้าที่ของเธอแล้วฮะ

ไป ลักษณะหัวเราะ

คุณผู้ชมก็ใจเย็นใจเย็นนะครับ
คือมันก็เป็นวิธีการทำงานของเขา

เขาก็ต้องทำตามกระบวนการของเขา
ใจเย็นใจเย็นนะครับ

ต่อแล้วก็จริงๆนี่มีจังหวะหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ด้วยนะคนนี้แล้วก็ทนายบอกว่า
คดีนี้เนี่ยเมื่อไปสู่ชั้นศาลแล้ว

คือคือเขาพูดแบบแบบแบบทนายนะครับ
ค่ะคือคุณผู้ชมฮะ
เรื่องของการตายของใครสักคนเนี่ย

สารต้องให้พนักงานสอบสวนชี้เห็นว่า

คือพอข้อต่อสู้บางทีไม่ครบทนายเขาก็

ครับ อ่า อันนี้สู้ได้ สู้ได้ มันจะไม่หนักสุดแต่มันอาจจะ ค่ะ
กลางอาจจะเบาลักษณะสู้สู้คดีได้คดีนี้
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมคือเรื่องนี้เนี่ย

ยังแบบสรุปเหยื่อในเหตุการณ์นี้
มีทั้งหมดกี่คนกี่รายกันแน่
เพราะว่ายอดมันก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
เมื่อวานเรารายงานว่าเก้าบวกหนึ่ง เก้าตายรอดหนึ่งใช่ไหม

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ก็มีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยนะคะครับ
บอกว่าจนถึงวันนี้
พบผู้ที่ถูกวางไซยาไนท์เพิ่มอีกสองราย

แล้วก็พูดถึงพื้นที่พื้นที่จังหวัดที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็จะมีอุดรนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็เพชรชบุรี
ทีนี้เนี่ยคนที่รอดชีวิตเนี่ย
ก็เดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้ว อืม
แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมว่า
ถ้าเกิดในจอเนี่ยนับดูเนี่ยนะคะ
แปลว่าเคสหน้าจอของเราเนี่ยสิบเอ็ดคือตาย

คนที่ไปให้ปากคำคือนางสาวปลา
ผู้รอดชีวิตใส่เสื้อสีแดงข้างบนนั่นนะคะ

ยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะ

ทีนี้ถามว่าไอ้เคสใหม่ที่เพิ่มเติมมาคือใครล่ะ

นั่นก็คือนางสาวรจรินนินห้อย
เมื่อวานนี้มีการเปิดชื่อว่าพี่น้อยผัก

ที่เขาขายผักอายุสามสิบเก้าปี
เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสิงหาหกห้า
เจ๊น้อยเนี่ยตายคาแผงผักนะ
ชักในตลาดมหาชัยที่สมุทรสาคร
คือมีอาการที่แผงผัก
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ก็มาจากเลือดเป็นกรด
แล้วก็มีอาการชักร่วมด้วย
ส่วนอีกรายนึงเนี่ยคือนางมณีรัฐพจนาฏ

เป็นข้าราชการในพื้นที่นครปฐมค่ะ
เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบกันยา
ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูในจำนวนเคสทั้งหมด

กลายเป็นตอนนี้สิบเอ็ดตายแล้วรอดสอง
ในจำนวนในจำนวนนี้มีคดีของนางเสาก้อย
ที่อยู่ในความดูแลของกองบังคับการปราบปราม

คดีอื่นเนี่ยนะคะก็อยู่ในการดูแล
ของแต่ละพื้นที่ที่รับผิดชอบทำคดี
ดังนั้นเนี่ยรองโจ๊กก็กำชับให้ทำงานอย่างละเอียดรอบคอบ
แล้วก็มีพนักงานสอบสวนจากส่วนกลาง

ทางบิ๊กโจ๊กเองก็จะตรวจทานความสมบูรณ์ทั้งหมดด้วย
ทีนี้จริงนักข่าวไปสัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
พยายามถามความชัดเจนว่าสรุป คือมันยังไงกันแน่อืม
ทางรองโจ๊กบอกว่าขอเวลาหน่อยนะ

วันศุกร์นี้ ยี่สิบแปด เมษาจะมีความชัดเจนขึ้น
รวมถึงจะมีการเรียกพนักงานสอบสวนทุกคดีมาประชุม

ก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจน
รวมถึงการแถลงจากทางรองโจ๊กด้วยนะคะ

หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่บอกว่าเป็นข้าราชการครู
คือครูเอ๊ะนางสาวกนิกาตุลาเดชารักษ์

ที่เสียชีวิตที่ปั๊มน้ำมันอำเภอโพธารามที่จังหวัดราชบุรี
เมื่อวันที่สิบสองกันยาหกห้าเนี่ย
ญาติเดินทางไปที่สพโพธาราม
จะเอาข้อมูลจะเอาหลักฐานเพิ่มเติม

แล้วก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม

ตอนแรกข้อมูลมันออกมาว่าครูเอ๊ะมีทองคำสามสิบบาท
แล้วก็เอาทองคำสามสิบบาทไปให้นางสาวแอมลงทุน
ทำธุรกิจพวกเงินกู้วงแชร์อะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานที่ญาติเดินทางไปที่สพโพธาราม
ก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวหลังจากที่ไปหาตำรวจแล้วนะ
บอกว่าตอนนี้มั่นใจมากเลยในพยานหลักฐานต่างที่มีอยู่

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะเคยพบกับแอมมากับแม่
หมายถึงครูเอ๊ะเนี่ยเคยเจอบ้างบางครั้ง
อันนี้ลูกบอกนะคะแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
แอมเนี่ยมาเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล
แล้วหลังจากที่แม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ลูกสาวบอกนะว่าไม่เคยเจอกับแอมเลย
งานศพของแม่ แอมก็ไม่ได้มาร่วมงาน เออ ครับ
เรื่องทรัพย์สินก็ถามลูกสาวครูเอฟเหมือนกันนะคะ
ลูกสาวบอกแบบนี้ทรัพย์สินของแม่
มันมีเงินในบัญชีสามแสนบาทก็ถูกถอนออกไป
มือถือหนึ่งเครื่องที่หายไป
สร้อยข้อมือสร้อยคอน้ำหนักรวมแล้วสามสิบบาท
อันนี้แหละค่ะที่เอาไปลงทุนเงินกู้วงแชร์

ตำรวจบอกด้วยบอกว่าหลังจากที่ได้รับคำสั่ง
จากทางรองโจ๊กให้รื้อคดีมาสอบสวนใหม่เนี่ย
ก็จะเรียกลูกสาวแล้วก็ญาติของผู้ตายมาให้ปากคำ
แล้วก็จะลงพื้นที่สอบพยานจะเก็บหลักฐานใหม่
ถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดนับเป็นเปอร์เซ็นต์
ขึ้นหน้าไปถึงไหนแล้ว๘๐เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
แล้วก็คาดว่ามีหลักฐานเพียงพอดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้นะคะ
ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับติดตาม
ติดตามเพราะว่าจำนวนของผู้เสียชีวิต
จากสิ่งที่คิดว่าเชื่อมโยงกับแอม นะครับ ครับ
คือตอนนี้ปากบิ๊กโจ๊กก็พูดออกมาเนี่ยสิบสองศพแล้ว ครับ ค่ะ
แต่เดี๋ยวต้องดูภาพประชุมวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่มันน่าจะชัดเจนกว่านี้ไง
เรื่องของจำนวนว่าเสียกี่ศพรอดกี่ศพ

แต่ที่สำคัญคือเขาบอกว่านะครับทุกศพนะครับ
มีความเกี่ยวข้องในฐานะเป็นเจ้าหนี้ของแอม

วันนี้อย่าพลาดเลยเพราะว่า จะมีคำบอกเล่าจากบรรดาญาติ ของเหยื่อของแอมทั้งหมดเลย โอ้โห ค่ะ
ว่าเขาเล่าถึงพฤติการของแอมอย่างไรบ้าง